ประกาศท่าทีทางการเมืองที่ชัดเจนพอสมควรเป็นครั้งแรกนะครับ
โดยยอมรับว่าสนใจงานด้านการเมืองนะครับ
ต้องการจะสารงานต่อในสิ่งที่ได้ทำเอาไว้นะครับ
แต่ยังไม่ขอบอกว่าจะร่วมงานกับพักการเมืองไหนนะครับ
แต่ว่าสัญญาณในครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนจับตาไปที่พักพลังประชารัฐ
ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ซึ่งมีข่าวมาตลอดว่ารัฐมนตรีหลายคนในรัฐบาลของคอสช.

ผมก็ตอบได้ขนาดนี้ว่าผมสนใจงานการเมือง
แต่การที่ผมจะตัดสินใจอย่างไร
จะสนับสนุนใครก็ตามเป็นเรื่องของ อีกระยะหนึ่งนะครับ

เป็นน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ยังคงอบอวลด้วยความร้อนแรงทางการเมือง
เมื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ออกมาย้ำชัดเป็นครั้งแรกว่าสนใจงานการเมือง
แม้ว่าในเวลานี้ยังคงแทงกั๊กถึงต้นสังกัดพรรคการเมืองในอนาคต
แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่เพียงพอให้กับคนในรัฐบาล
ทยอยออกมาเผยให้เห็นท่าทีทางการเมืองของตัวเอง
เริ่มที่นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ออกมายอมรับในเวลาต่อมาว่า
จะเปิดเผยถึงอนาคตทางการเมืองของตัวเองในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ผมคิดว่าในวันนั้นนะครับก็คงจะมีการประกาศ
แล้วก็มีการวางจุดยืนต่างๆเรียบร้อยทุกอย่างเลยครับ
ขอให้อดใจรอนิดหนึ่งผมมั่นใจว่า
ตัวนโยบายต่างตัวจุดยืนต่างก็คงออกมา
แล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รายละเอียดต่างก็คงจะประกาศพร้อมกันทีเดียว
ครับ คือเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ

จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เสา ไม่ใช่รัฐมนตรีคนเดียวใช่ไหมคะที่จะประกาศ
จะมีเพื่อนรัฐมนตรีมาร่วมประกาศด้วยหรือเปล่าในวันนั้น

เข้าร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ได้เดินทางเข้าพบนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

ซึ่งนายอุตมะบอกด้วยว่า
กันยายนนี้จะมีคำตอบที่ชัดเจน
ว่าชื่อของเขาจะนั่งเก้าอี้หัวหน้าพักหรือไม่

อันนี้มีความชัดเจนในส่วนของพลังประชารัฐ
รัฐมนตรีตอบรับเลยไหมคะประกาศเลยไหมคะ
ถึงเวลาแล้วประกาศแน่นอน
ใน ยี่สิบเก้านี้รู้เลยไหมครับรัฐมนตรี

จะประชุมใหญ่อย่างเป็นทางการทำให้มีการคาดการณ์ว่า
รัฐมนตรีจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
จะมีรายชื่ออยู่ในคณะกรรมการบริหารพรรค
ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็มีความเป็นไปได้
ว่าจะเป็นหนึ่งในสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอตอบรัฐสภา
เพื่อปูทางกลับมาเป็นรัฐบาลอย่างสง่างามหลังจากการเลือกตั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน